เชื้อกลายพันธุโอไมครอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวล

ทีนี้พอเขาเตือนมาแบบนี้แล้วไทยเราจะยังไงต่อ
จะรับมือยังไงเดี๋ยวเราต้องไปฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กัน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยรวมถึงต้องดูด้วยนะคุณ
ธุรกิจผับบาคาราโอเกะสถานบันเทิงกลางคืนเนี่ย
ยังเปิดไม่ได้ยังได้รับผลกระทบอยู่เอาจะเยียวยายังไง
สอบถามจากอาจารย์สุภาพนะคะฟังอาจารย์วิเคราะห์กัน

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

มาจนถึงเที่ยงวันนี้ เราควรจะคิดยังไง
เราควรจะรู้สึกยังไงเราควรจะทำตัวยังไง
เพราะข้อมูลที่มันเข้ามาในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ทำให้เราตระหนก ตระหนัก ละคนกันไปมากพอสมควร
ฉะนั้นมาจนถึงเที่ยงวันนี้

ท่านฟังข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ย ท่านจะรู้ว่าเราควรจะทำตัวยังไง
หลายข้อมูลเมื่อกี้เป็นข่าวไปแล้ว แต่ผมจะนำมาสรุปให้เห็นภาพชัดอีกทีหนึ่ง
เอาข้อมูลจาก องค์การอนามัยโลกก่อน
องค์การอนามัยโลกเนี่ยโดยเลขาธิการองค์การอนามัยโลก
ท่านบอกว่า เชื้อ โอไมครอนมีความเสี่ยงสูงที่จะระบาด ไปทั่วโลก
จำเป็นที่ทุกประเทศต้องเร่งกระบวนการฉีดวัคซีน
องค์การอนามัยโลก อยู่ระหว่างทำงานอย่างใกล้ชิดกับผู้เชี่ยวชาญ
คาดว่าจะใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ในการตรวจสอบคุณลักษณะของไวรัสตัวใหม่
แต่เท่าที่รายงานเบื้องต้นนะ ผู้ติดเชื้อโอไมครอนในแอฟริกาส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น มีอาการป่วยยังไง
อาการป่วยไม่แตกต่างจากเชื้อโควิด ตัวก่อนก่อน
แล้วก็ยืนยันมา เหมือนกับที่คุณบุ๊กบอกไปเมื่อครู่ว่า
ตรวจได้ ตรวจเจอตรวจจับได้
ตรงกันกับอธิบดีกรมการแพทย์ยืนยัน
นี่ข้อมูลขององค์การอนามัยโลก
บ้านเราเนี่ยมีหมอมีผู้รู้หลายคน
แต่ว่าอยากให้ฟังจากหมอยง
เมื่อกี้ในรายงานข่าวก็ก็มีไปแล้ว
แต่จะสรุปที่หมอยงให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งว่า
ที่แพร่กระจายง่ายอยู่แล้ว

ความรุนแรงของโรคเนี่ย
จากข้อมูลที่ได้มาจากแอฟริกาใต้
เบื้องต้นในหลายครอบครัว
พบว่าสายพันธุ์นี้มีอาการไม่มาก

ทั้งในกลุ่มที่ได้รับวัคซีน
และกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีน

แล้วคุณหมอยงก็แนะนำอย่างนี้
การฉีดวัคซีนเป็นเรื่องที่ต้องทำให้ได้มากที่สุด
รวมถึงการเฝ้าระวัง
การเดินทางทางอากาศ
เรามีมาตรการดูแลอย่างดี

ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรที่มันเข้ามาเนี่ย

แปลว่ามันเข้ามาทางริมชายแดน
มันไม่ได้เข้ามาทางเครื่องบิน
มันไม่ได้มากับผู้โดยสารที่ผู้โดยสารเครื่องบิน
เพราะตรงนั้นเนี่ยเขาตรวจเข้มเขาคัดกรองเข้มข้น

ข่าวที่เข้ามาเมื่อวานแปดประเทศในแอฟริกาเนี่ย

เขามีระบบติดตามตัวอย่างใกล้ชิด
เขามีหลายมาตรการที่ตามมา
ฉะนั้นมาโดยเครื่องบินอย่าไปห่วง
ให้ระวังพวกที่เดินเข้ามาแปลว่าอะไร
แปลว่าเดินเข้ามาจากชายแดน

จนวันนี้ ยังเข้าทะลักเข้ามาอยู่
โดยเฉพาะแรงงานจากพม่า
แต่อย่าลืมข้อเท็จจริงนะครับว่า
อินเดียกับอัฟริกาเนี่ย
ตอนนี้เขาไปมาหาสู่กัน
เขาเป็นพันธมิตรกัน ทางด้านการค้าการขาย
ทีนี้ถ้าคนอัฟริกัน
นำเชื้อโอไมครอนมาถึงอินเดีย
มันจะเป็นยังไงล่ะครับก็อินเดียกับพม่าชายแดนก็ติดกัน
แล้วถ้าพม่าเจอ อ่าแล้วเราจะเป็นยังไง
เรากับพม่ามีดินแดนติดกัน สองพัน กว่ากิโลเมตร
มันทะลักเข้ามาเป็นระยะระยะกันอยู่นี่
ฉะนั้นที่หมอยงบอกว่าการระบาดของสายพันธุ์ก่อนหน้านี้
มันเดินทางเข้ามาทั้งนั้น เดินเท้าเข้ามาทั้งนั้น
มันไม่มาจากการโดยสารเครื่องบิน
เอาง่ายก็คือว่า เรามีมัวแต่ระวังประตูหน้าบ้าน
แต่มันมุดมาทางหลังบ้านเราทำอะไรได้

ฉะนั้นสิ่งที่ขอหมอยงเตือนคือให้ระวังหลังบ้าน แนวชายแดน
ถ้าฟังจากนายกรัฐมนตรี
นายกบอกว่าอย่าไปกังวล จนเกินไป
ขออย่างเดียวให้รีบฉีดวัคซีน มาฉีดให้ครบเร็ว
ตอนนี้เรามีวัคซีนเพียงพอ
ความเห็นของนายกเนี่ย ตรงกับความเห็นของผู้นำสหรัฐ
ประธานาธิบดีโจไบเดน ก็พูดแบบนี้แหละ
บอกว่าอย่าไปกังวลมากเกินไปอย่าตื่นตระหนกอย่าโกลหน
แล้วเขาก็ลนลงให้ประชากรไปฉีดวัคซีน

หัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้
ญี่ปุ่นรับมือประกาศปิดประเทศครับ

ญี่ปุ่นเขาให้คำกำจัดความสายพันธุ์นี้ว่า
เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวล เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวล
ฉะนั้น ทั้งหมด หลายมุมมองที่ผมเอามา ขีดเส้นใต้ให้ฟัง
เพื่อให้ท่านได้วิเคราะห์ว่าเราควรจะคิดยังไง
เราควรจะตื่นตระหนก ตกใจมากเกินเหตุไหม
หรือเราควรจะเฝ้าระมัดระวังยังไงให้อยู่ในความพอดีพอดี
ดำรงชีวิตต่อไปได้ ทีนี้มาถึงประเด็น
ผมเคยขีดเส้นใต้เรื่องความเดือดร้อนของคนหลายอาชีพ
โดยเฉพาะอาชีพคนกลางคืน ที่สองปีที่ผ่านมา
เขาไม่มีรายได้เขาเดือดร้อน
นักร้องนักดนตรีนักแสดงผู้ประกอบการสถานบันเทิง
ตัวแทนคนเหล่านี้เขาเคยมาพบผม
อาจารย์ไข่มารีหัวหน้าเคยมาพบ

ที่เป็นตัวแทนนักดนตรีตัวแทนผู้จัดงานคอนเสิร์ต

เขาเคยมาปรับทุกข์

ล่าสุดฟังแล้วน่าสงสารมากเลยครับ
ล่าสุดเนี่ยมีข่าวดี
ก็คือการช่วยเหลือเยียวยามาแล้วครับ
เมื่อวานนี้เป็นข้อตกลงร่วมระหว่างกระทรวงแรงงานโดยรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น
โดยสภาพัฒน์รองเลขาธิการวิโรจน์นรารักษ์ กับคนธุรกิจกลางคืน
ซึ่ง รัฐมนตรีสุชาติยืนยันว่าอย่างนี้ครับ
ท่านฟังนะครับ การเยียวยามีแน่นอน แต่ต้องไปเตรียมตัวเลขของผู้ที่ต้องการให้เยียวยา
ซึ่งสมาคมนักดนตรีจะกลับไปเก็บตัวเลขจำนวนผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืน
แล้วมาประชุมหาข้อสรุปกันในวันที่สามธันวาวันศุกร์นี้
รัฐมนตรีสุชาติบอกการช่วยเหลือครั้งนี้จะต้องรวดเร็ว
ครอบคลุมทุกอาชีพในกลุ่มธุรกิจบันเทิงคนกลางคืน
อันนี้ดีครับ มาช้าดีกว่าไม่มา
หลักเกณฑ์การเยียวยากลุ่มไหนยังไงเป็นรายละเอียดคนในวงการนี้น่าจะพอรู้อยู่แล้ว
กลุ่มนายจ้างจะได้รับการเยียวยายังไงอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่คุยกันมาแล้วหลายรอบ
กลุ่มลูกจ้างจะได้รับการเยียวยายังไง สำคัญคือ เม็ดเงิน ที่จะนำมาเยียวยาที่กังวลกันมาก
เอามาจากไหน ก็เอามาจากเงินกู้ ถ้าเอามาจากเงินกู้สภาพัฒน์เขาก็จะต้องมีส่วนมากลั่นกรอง
เพราะรัฐบาลมอบหมายให้สภาพัฒน์ มาอนุมัติกันกรองการใช้เงิน
ผมติดตามข่าวนี้ด้วยความดีใจและโล่งใจ เพราะรู้ว่าคนกลุ่มนี้ เขาเดือดร้อนจริงๆครับ
มีเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังแล้วสะเทือนใจมาก นักดนตรีคนหนึ่ง บอกผมว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาคิดว่าชาตินี้
เขาจะไม่ทำ คือเอาเครื่องดนตรีไปจำนำครับ มันหมดทางแล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรกินแล้ว
เอาเอาเครื่องดนตรีไปจำนำ เขาเล่าว่าในช่วงที่พิมพ์มือลงในใบจำนำเนี่ย
น้ำตาแทบร่วง เขาผูกพันกับเครื่องดนตรี เขาพึมพำกับตัวเองว่า เอามาฝากไว้ที่นี่ก่อน

จะเอามาถ่ายถอน เอามาฝากเอาไว้ทิ้งไว้ที่นี่ชั่วคราวก่อน
ตอนนี้เขากำลังจะได้รับเงินจากการถ่ายถอน กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับคนทำงานกลางคืนด้วยทั้งหมดเลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย